คมแฝกอะไรคนชื่นชมมากกับบทบาทที่เราเล่นว่าแบบว่าเออทำไมถึงแบบเล่น
ก็อย่างแรกเลยคือ

ปกติเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้เช็คเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
มันมันอยู่ในมือเราหมดเลยครับมันก็ ก็ดีใจทั้งหมด
ก็ได้มาเพราะว่าเราก็ตั้งใจทำมากครับ
ตั้งใจเล่นมากแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านแต่ว่าผมผมบอกตามตรงว่าบทตัวนี้ดีมาก
แล้วก็บทบทนี้คือเราทำการบ้านเยอะก็จริงแต่ว่า
ผมเชื่อว่าถ้าไม่ว่าใครจะมาเล่นบทนี้ผมว่าก็จะได้
คนคนก็จะชื่นชมหมดครับเพราะว่าบทบทโดยโดยตัวของมันอะมัน
มันมีอะไรลึกซึ้งอยู่เยอะ
แล้วก็องค์ประกอบผู้จัดผู้กำกับทีมงานนักแสดง
ทุกอย่างองค์ประกอบผมว่ามันเป็นละครที่ผม
ประกอบครบแล้วเรามีความสุขที่จะเล่นมันนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมก็เห็นอยู่ครับนั่นแหละครับ
ช็อตที่ตกใจว่าผมไปต่างประเทศมาช่วงสงการพอกลับมาเปิดเราก็เห็น
รูปเราเต็มฟีดอะไรอย่างเงี้แล้วแบบเฮ้ยอะไรคือตอนแรกมันเด้งหมดเลย
เอาอีกแล้วไปทำอะไรมาวะเนี่ยใครเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยก็เห็นแล้ว
แบบเออก็นั่งนั่งปลื้มแต่คือด้วยบทอะ
คือคนที่เรารักมากเนี่ยแล้วเราทำเขาขนาดนั้นแล้วสุดท้าย
เราต้องไปส่งเขาแล้วก็ไปหยามเขาต่อหน้าครอบครัว
ต่อหน้าคนในคนคนตั้งเยอะตั้งแยะอย่างนี้
แล้วโดยโดยตัวเพลิงเองก็เป็นเป็นอย่างตอนนี้เฉลยไปแล้วว่าเป็น
เป็นตำรวจอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการให้เกียรติเขาจะเขาจะให้ความสำคัญ
กับการให้เกียรติมากแล้วการที่เขาต้องไปทำอย่างนั้นกับคนรักอะผมว่า
ผมเชื่อว่ามันมันคือจริงบทนั้นไม่ใช่บทที่ผมรู้สึกว่า
ผมต้องทำการบ้านเยอะเลยเพราะว่าบทมันส่งมันบิ้วมาอยู่อยู่
หลายซีนกว่าจะถึงตัวตัวพีคตรงนั้นนะครับ
เอาจริงเลยเวลาเราดูตัวเองเราจะแบบว่าทำไมไม่เล่นแบบนี้วะทำไมมันไม่
ทำไมถ้ากลับไปเราอยากที่จะเพิ่มตรงนี้อย่างบทอย่างอย่างฉากนั้นก็ผมก็
ก็มานั่งคิดว่าจริงมันเล่นได้หลายแบบเราทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่
มันเป็นนิสัยส่วนตัวที่เราไม่เคยพอใจกับผลงานของเราร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
แล้วก็คิดว่า คือคือผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยเชื่อในคำว่าคู่จิ้นเท่าไหร่ผมคิดว่าผมถ้าถ้ามีคนมีคนพูดคำว่าคู่จิ้นกับผมผมก็จะจะรู้สึกว่ามันมันอยู่ในอยู่ในจอแล้วแล้วผมก็ก็
ดีใจที่ถ้าคนใช้คำว่าจิ้นกับผมกับก้าว
เพราะว่าเราทำงานกันหนักและเราเหนื่อยอะไรมาด้วยกันเยอะ
แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับคมแฝกมาเป็นปีแล้วก็
เราก็ดีใจตั้งแต่ตอนรู้วันแรกเลยว่าจะมาเล่นคู่เก้า
แล้วก็มันก็คล้ายเราพอเราเล่นด้วยเราก็รู้สึกว่า

ผู้กำกับก็พี่ต้อมก็เป็นผู้กำกับหนังมาก่อน
มันก็แล้วก็ด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวกับน้องเขาด้วย
คือเราเราคุยกันได้ทุกเรื่องคือ
มันเป็นเพื่อนกันที่ก้าวมันก็เป็นคนฮาบ้าบอ
เวลาเราพูดอะไรกับมันมันก็จะแบบมันก็จะมันก็จะเฮฮากับเรา
เพราะฉะนั้นมันเลยเห็นในจอเวลาเราเล่นด้วยกันมันไม่มีคำว่าเกรงใจกัน
มันมีคำว่างานแล้วก็เราจะเล่นยังไงก็แล้วแต่เราก็ก็ลุยเลยครับ ครั้งแรก
ครั้งแรกที่เล่นกับก้าวครับก่อนหน้านี้ก็เจอกันตามงาน
รู้จักกันไม่ค่อยได้คุยกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอแบบอย่างใกล้ชิดใกล้ชิดเหลือเกินเรื่องนี้
ถ้าให้พูดตามตรงนะคือหลายซีนที่เขาบอกให้หอมรอบเดียว

อันนี้จริงจริงนะ คือมันไม่ได้มีอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ที่ที่
รักในอาชีพของการเป็นนักแสดงจริงแล้วใครที่ตีบทออกมา
แล้วก็รู้สึกแล้วคิดแบบตัวละครนั้นได้จริง
เวลาเราไปเล่นมันคือมันคือตัวละครเรากำลังทำงานอยู่
แล้วผมกล้าที่จะให้ตัวละครมันออกมาเต็มที่ได้

ผู้กำกับสั่งหอมหนึ่งทีผมหอมสองสามทีอย่างนี้
ก้าวจะไม่มานั่งพูดว่าโหพี่อเล็กฉวยโอกาส
พี่อเล็กทำนู่นทำนี่แต่ว่ามันมันคือความ
รีแลกที่เรามีแล้วก็มันทำให้ตัวละครตัวนี้ออกไป
แล้วพวกสดที่มันไม่ตามบท

ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับคนที่สามารถที่จะเล่นด้วยได้แล้วก็
แล้วก็รับมันได้อะ
ดีที่เป็นก้าวถ้าเป็นคนอื่นผมก็จะแบบผมก็จะไม่ค่อยกล้าครับ
แล้วพอเสร็จผมก็ก้าวขอโทษนะขอโทษอะไรอย่างเงี้ยก้าวเอ้ยพี่อเล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างเงี้ยครับ ด้วยความที่เธอกับกะเพราในจอมันน่ารักมาก คนก็เลยดันมาเชียร์เลยว่า มันน่ารักนะคู่นี้อะไรอย่างงี้ กระแสตรงนี้บ้างไหมอะ ครับผม ครับผม เห็นทำไมจะไม่เห็น

ไม่ใช่ว่าเราทำงานกับใครคนจิ้นคนจินตนาการแล้วเราต้องไปคบกับคนนั้น
อันนี้คือโลกจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
แต่ก็คนอาจจะจินตนาการไปก็ผมก็

แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเราให้เกียรติกันและกันมาก
แล้วก็ต่างคนก็ต่างแบบรู้สึกเหมือนกัน
คือเราเป็นพี่น้องแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
จริงก้าวไม่ควรใช้คำว่าพี่น้องด้วยซ้ำ
คุณใช้คำว่าเพื่อนเพื่อนสนิทคนหนึ่งว่ามันเหมือนเพื่อนผู้ชาย
แต่ถามว่ามันจะพัฒนาไปอะไรอย่างนี้มันไม่มีแน่ครับไม่มี
ไม่ขึ้นหรอก เนี่ยไปเลยเรื่องความรักไปเลยเนอะ ก็
งามซึ่งผมก็จริงจริงเรื่องเรื่องของความรักของอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
พอมาถึงจุดหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่า

สมัยก่อนสมัยวัยรุ่นสิบเจ็ดสิบแปดแบบเฮ้ยนี่สวยจีบดีกว่าเป็นแฟนกัน
แล้วก็แบบมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วเราเปลี่ยนวิธีคิดของเรา
ในเรื่องของความรักไปเยอะครับ
คือถ้าบอกว่าไม่มีเลยมันก็คงจะโกหกครับเอาจริง
เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์เนอะสิ่งพวกนี้ก็ มันก็เราเห็นคนสวยเราก็ชอบ
ใช่ไหมแต่ว่าถามว่ามีคุยมีอะไรไหมมันก็มีบ้างมีบ้าง
แต่ว่าอย่างที่บอกผมไม่อยากที่จะพูดอะไรมาก
จนกว่าที่เรา เรามั่นใจแล้วก็ เราไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์กับเรา
กับใครมาอยู่ต่อหน้าสื่อต่อหน้าต่อหน้าประชาชนอะไร
เราอยากให้คนชอบเราในผลงานอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ถนัดที่จะมาบอกอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่
แน่นอนแน่นอนผมผมลูกของผมก็คือคือองค์กรนะครับมันคือมันคือสิ่งที่ผมทำมันขึ้นมา
แล้วมันกำลังไปได้ด้วยดีแล้วมันไม่หยุดเลยอะ
มันมีเรื่องใหม่มาสนุกให้เราคิดให้เราตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา
มันก็ใช้เวลากับตรงนั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็โดยค่ายก็เยอะ
เป็นทั้งพนักงานค่ายปริญญาโทเราก็เรียนละครเราก็เล่นคือเราเราเอามันหมดอะครับ
มันก็เหนื่อยนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้มีเวลาที่ไม่ได้มีเวลาส่วนตัวเท่าไหร่
ถ้ามีก็อยากจะอยู่กับครอบครัวอยากจะอยู่กับเพื่อนกลุ่มเล็กของเราครับ
ก็อาจจะใช้เวลาอีกนิดนึงครับ โดยทุกครั้งที่เราบอกว่ากำหนดไว้เฮ้ยเราจะเขียน thesis weekend นี้นะ
มันก็มีงานเข้ามามีอะไรมาให้เราจัดการมันก็ผัดไปอยู่นั่นแหละครับผม
แต่ว่าผมพยายามจะจบให้ได้ภายในปีนี้ครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเต้ยก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนั่นแหละ
ยังไม่เขียนกันคือไอ้พาร์ทของการเรียนในห้องเรียนจบแล้ว
อยู่อยู่พวกเราจะเขียน thesis นี่แหละ
ก็ยังชวนกันแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมานั่งยัง

ใช่ครับตั้งใจครับจริงตั้งใจคือ
มันไม่ใช่แค่เรียนให้จบแต่ว่าชีวิตเราจะได้
ผมไม่ชอบทำอะไรที่มันค้างอยู่อย่างนี้ครับ
อยากทำให้มันจบแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีอะไรเข้ามาเยอะมากตอนนี้ครับ

ครับ